คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องดราม่ากองละครกันบ้างดีกว่านะคะ
ก็มีกองละครหนึ่งของวิกน้อยศรีค่ะ
ทิ้งอุปกรณ์ประกอบฉากเอาไว้ซึ่งเป็นโรงศพค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเห็นเนี่ยก็เลยตกใจไปทิ้งไว้ที่ภูหินร่องกล้าคุณผู้ชม
ก็เลยเกิดดราม่ากันยกใหญ่ล่าสุดคุณหน่องอรุโนชาค่ะ
ออกมาชี้แจงพร้อมยอมรับว่าไม่ได้เก็บอุปกรณ์จริง
เพราะกระบวนการถ่ายทำยังไม่เสร็จสิ้นค่ะ
ทั้งนี้คุณหน่องนะคะยังฝากขอโทษไปยังชาวบ้านที่เกิดขวัญภาวะด้วย
พร้อมรับปากว่าจะกำชับทีมงานให้ดูแลดีกว่านี้ค่ะ
ซึ่งเราก็ขออนุญาตเรียบร้อย
แต่ต้องบอกว่าตอนที่อาจจะมีท่านไปพบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ก็คือว่าตอนนั้นเรายังทำงานไม่เสร็จจริงค่ะ
จริงเราทำงานต้องบอกว่าเรารับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการเก็บของนี่เราไม่เคยมีประวัติแบบนี้นะคะ
แต่ว่าจริงมันยังไม่ทำงานมันไม่เสร็จจริงค่ะ
ทีมงานเรากลับไปเก็บค่ะเพราะว่าเราอยู่หลายวันค่ะช่วงนั้น

จริงเรามีทีมงานอยู่เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ทำให้อาจจะตกใจ
จะไม่ได้ปักป้ายบอกไว้ก็ต้องกำชับอย่างมากยิ่งขึ้นค่ะ

แต่ก็เข้าใจชาวบ้านนะคะเพราะว่าอุปกรณ์ประกอบฉากตัวนั้นเนี่ย
เป็นโรงศพน่ากลัวจริงแล้วภูหินร่องกล้าคุณผู้ชมค่ะ
มีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างเก่าแก่ทีเดียว
ตั้งแต่ยุคคอมมิวนิตก็อาจจะมีคนเสียชีวิตแถวนั้น
แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วถ้าเกิดว่าชาวบ้านคนไหนที่เห็นไปแล้ว
มีการถ่ายภาพแชร์กันไว้หรืออะไรแบบนี้

ว่าเป็นส่วนหนึ่งของฉากละครเท่านั้นเองนะคะ
จะได้ไม่เข้าใจกันผิดต่อไปนะคะ